คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้มีรถกระบะสามคัน
ขึ้นไปบนสรรเขื่อนวังร่มกล้า
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี
แล้วไปเบิร์นเครื่องไปเบิร์นเครื่อง

เบิร์นเครื่องเสร็จถ่ายคลิปโพสต์โซเชียล
คุณผู้ชมดูสิคะดูเขาทำกันนะคะ
โอ้โหควันขโมงแบบนี้เลยค่ะ
นายรชิตบัวชื่นอายุยี่สิบหกปีค่ะ
เป็นชาวอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีไปมอบตัว ที่สภ.เมืองอุทัยธานีนะคะ
เพราะนายราชิตคนนี้ร่วมกับพวก พร้อมรถยนต์กระบะสามคันขึ้นไปเลยบนสันเขื่อน
แล้วก็ไปเบิร์นเครื่องจนควันขโมงอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้
ถ่ายคลิปโพสต์โซเชียลทำเป็น เล่นทำ เป็น สนุก อะนะคะทำท่อ ดีๆด้วยกล่อง
แต่มันไม่ได้มันผิดกฎหมายมันไม่เหมาะสมด้วย
ตำรวจสพเมืองอุทัยธานีออกหมายเรียกอะค่ะก็เลยเข้าพบนะคะ
ก็ยอมรับว่าเอารถกระบะทะเบียนผอพึ่งขอไข่
สองศูนย์หนึ่งหก นครสวรรค์ไปทำพฤติกรรมแบบนั้นจริง
ก็ต้องมีการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
ส่งรถให้สำนักงานขนส่งจังหวัดไปตรวจด้วย

ถ้าดัดแปลงก็มีการดำเนินคดีถูกปรับถูกอะไร
แล้วก็ต้องแก้ไขรถให้กลับมาในสภาพเดิม
นายราชิตบอกว่าก็เจ้าหน้าที่ตามหาตัวผม
ผมก็เลยมาเข้าพบเจ้าหน้าที่เองดีกว่าครับนี่นะคะ
สารภาพว่าก็มีพฤติกรรมตามนั้นแหละ
ก็ให้เพื่อนถ่ายให้อยากได้คลิปไปลงเฟซบุ๊ก

อยากได้คลิปไปลงเฟซบุ๊กก็เห็นว่าสรรเขื่อนมันก็สวยดี
ก็มีเฉพาะพวกเขาบรรยากาศแสงไฟมันสวยดี
ก็บอกว่าเป็นความคึกขนองของตนเองและเพื่อนค่ะ
มันมีแต่พวกผมไง มันเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีด้วยนะครับ อืม ถ่าย แล้วไปลงเฟซ แล้วกี่คันไปกี่คันทั้งหมด ใช่ มีเขาเรื่อง หนึ่งสามคัน แล้วก็มีมาที่หลังอีกคันหนึ่ง สี่คัน ไปสามคันเลยสี่คัน อ๋อ เห็นว่ามุมไฟมันสวยวิวมันสวย ก็มันก็คือ เห็นมุมไฟมันสวย

คือมันมีแต่พวกผมไง ก็หน่อยได้ได้ภาพ ชาวบ้านก็มีเขาเดือดร้อนเนาะ